สิบนัดแต่ยิงใส่คนคนเดียวจนเขาเสียชีวิตคือนอกจากเมืองไทยปืนจะหาง่ายแล้วเนี่ย
บาปบุญไม่กลัวกันเลยนะคะไปยิงเขาตายถึงในวัดแล้วจังหวะผู้ตายเนี่ยเพิ่งจะ
บริจาคทานเสร็จในงานกระถิ่นด้วยเห็นคนที่เขาเห็นเหตุการณ์บอกว่า
คนร้ายเนี่ยขับรถสะกดรอยตามมานานแล้วสบโอกาสก็ก่อเหตุเลยค่ะ
นี่แหละค่ะหลังจากมีเสียงปืนดังรัวขึ้นสิบนัด
ชาวบ้านเขาก็แตกตื่นวิ่งกันโกลหนเลยนะคะ
เป็นชาวบ้านที่มางานกระถิ่นวัดวงสวรรค์ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ
วิ่งหนีเอาชีวิตรอดกันเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อเช้านี้เองนะคะ
ตำรวจสพวังน้อยได้รับแจ้งว่ามีคนถูกยิงบาดเจ็บและเสียชีวิต
หน้าโรงทานบนถนนเรียบคลองชลประธานในวัดวงสวรรค์
กระจกข้างคนขับมีร่องรอยรูถูกกระสุนปืนเจ็ดนัด
ลุเข้าไปถึงในตัวรถฝั่งเบาะหน้าคนนั่ง
ข้างในเบาะรถก็พบร่างของนายขวัญชัยทองคำอายุสามสิบห้าปี
ตอนแรกเนี่ยถูกยิงอาการบาดเจ็บสาหัสแต่สุดท้ายเสียชีวิตในเวลาต่อมานะคะ
ส่วนเบาะหลังฝั่งคนขับเนี่ยมีนายคมสรรเสนารายวัยสี่สิบห้าปี
คนนี้โดนยิงเข้าที่สะโพกบาดเจ็บสาหัสเหมือนกัน
ก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลนะคะ
โดยรอบจุดเกิดเหตุมีปลอกกระสุนปืนขนาดเก้ามมตกอยู่เกลื่อนถนนเลยค่ะ
ตำรวจไปสอบถามนายนพรัชถนอมวงวัยห้าสิบหกปี
ของผู้เสียชีวิตเนี่ยเขาเล่าบอกว่า
ผู้ตายเนี่ยนำก๋วยเตี๋ยวมาแจกที่โรงทานที่อยู่ในวัด
เพราะว่าที่วัดมีงานทอดกระถิ่นพอดี
ทีนี้พอแจกโรงทานเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย
นายขวัญชัยผู้ตายแล้วก็ภรรยากับเพื่อนรวมสามคน

ซึ่งบ้านเขาเนี่ยก็อยู่ไม่ห่างจากวัดนะคะจังหวะนั้นนี่แหละที่เขาได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหลายนัดเลย
ชาวบ้านก็วิ่งหนีหลบกระสุนปืนกันโอลหมาน คนที่เห็นเหตุการณ์เขาเล่าบอกว่าเห็นคนร้ายใช้รถเก๋งจอดซุ่มอยู่ฝั่งคลอง
แล้วก็เดินข้ามมาปะปนอยู่กับคนที่มาทำบุญทอดกระถิ่นนี่แหละพอสบโอกาสก็เดินปรีเข้ามาที่รถอย่างนี้ค่ะ
แล้วจ่อยิงเข้ากระจกรถของนายขวัญชัยกระหน่ำยิงไม่ยั้งเลย
แล้วก็วิ่งข้ามสะพานไปขึ้นรถเก่งที่จอดคอยอยู่หลบหนีไปนะคะ ส่วนคนเห็นในการอีกคนนึงบอกว่า
คนก่อเหตุเนี่ยเห็นใบหน้าชัดเจนเลยเพราะไม่ได้ปิดบังใบหน้า
เป็นผู้ชายรูปร่างผอมผิวขาวอายุประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบ ปี
เห็นเดินตามรถผู้ตายมาแล้วก็เปิดฉากจ่อยิงอย่างใจเย็นเลย
คนร้ายเนี่ยวิ่งข้ามไปขึ้นรถเก๋ง
เป็นรถมัสด้าสีเทาทะเบียนป้ายแดงที่สตาร์ทเครื่องรออยู่แล้วก็หลบหนีไปค่ะ
ไปที่คนขับอะ ลักษณะคนร้ายที่เห็นเป็นไงครับ พวกขาวขาวแต่ก็ไม่ขาวเหลืองอะค่ะประมาณขาวเหลือง ไม่ใส่อะไรเลยหมวกไม่ใส่แมสไม่ใส่ ใส่แมส

คือเหมือนไม่ได้เกรงกลัวว่ามีคนกลัวจะโดนใครอะไรใช่ค่ะ

ตายนะตอนนี้ยังตกใจอยู่ยังให้การอะไรมากไม่ได้บอกได้แค่ว่า ตอนเกิดเหตุ
นั่งอยู่ด้านหน้ากับผู้ตายและเพื่อนนั่งอยู่เบาะหลัง
แล้วก็ได้ยินเสียงปั้งปั้งปั้งขึ้นหลายนัดเลยตอนแรกเธอก็เข้าใจว่าเป็นประทัด
แล้วสักพักสังเกตว่าแฟนตัวเองเนี่ยแน่นิ่งไปเลยแล้วก็มีเลือดออก
เต็มตัวเลยรีบลงจากรถมาขอความช่วยเหลือ
ซึ่งสาเหตุเธอบอกไม่รู้จริงคิดไม่ออกเลย
ไม่รู้ว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงและจะเกิดกับใคร
ใครเป็นคนเกาะเหตุก็ยังไม่รู้
ก็เบื้องต้นชุดสืบสวนสพวังน้อยจะลงพื้นที่หาข่าว
แล้วก็ตรวจสอบกล้องวงจรปิดติดตามตัวคนร้ายนะคะ